บอกว่าตอนนี้งงมากมึนตึบ
อยู่ดีมีจดหมายทวงหนี้ส่งมาถึงบ้าน
ส่งมาจากที่เป็นบริษัทกฎหมายเขารับทวงหนี้ค่ะ
บอกว่าคุณติดค้างชำระหนี้ค่าอินเทอร์เน็ตอยู่
แต่เขามาเปิดดูอ้าวเลิกใช้เบอร์นี้ไปนานมากแล้ว
ยกเลิกไปแล้วย้ายค่ายไปแล้วมาเก็บเงินย้อนหลัง
บางคนโดนเป็นสิบปีนะคะ บางคนบอกว่าเลิกไปแล้ว
ตอนไปแจ้งเลิกก็เคลียร์หนี้หมดแล้วนะ แล้วอยู่ดีมี
ใบแจ้งหนี้มาทวงย้อนหลังมีหลักร้อยก็มี
หลักพันก็มีแล้วเขาก็ไปโพสต์ในอินเตอร์เน็ต
ไซต์พันทิพย์เท่านั้นแหละคนก็มาโพสต์ตาม
ฉันก็โดนผมก็โดนโดนกันใหญ่เลย
หลายคนเจอปัญหานี้ค่ะนี่คือจดหมายจาก
บริษัทมนลดาลอแอนดคอลเลคชั่นนะคะรับจ้างทวงหนี้
ให้กับบริษัททรูอินเตอร์เน็ตคอร์ปอเรชั่น
เรียกเก็บยอดค้างชำระ สองพัน บาท
จากนางสาวไอรินขันทชวนะหนึ่งในลูกค้าทรูที่เจอปัญหานี้ค่ะ
ก็เนี่ยค่ะมีเนื้อหาในจดหมายมีโลโก้มีเลขใบแจ้งค่าบริการเนี่ยนะคะ
คุณไอรินเขาบอกว่าหนี้จำนวนนี้เนี่ย
น่าจะเป็นค่าติดตั้งอุปกรณ์อินเตอร์เน็ตในคอนโด
ที่เขาเลิกใช้บริการไปแล้วตั้งแต่เมื่อสิบปีก่อน
ยืนยันว่าจ่ายเงินทุกอย่างครบถ้วนก่อนจะยกเลิกบริการนี้ไป
ถ้าจ่ายไม่ครบมันยกเลิกไม่ได้แน่
เขายืนยันว่ายกเลิกแล้วหมายความว่าจ่ายเงินครบแล้ว อ่า
แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าตอนนั้นเธอได้เงินมาจำคืนหรือเปล่า
เธอบอกว่ายังไม่ยอมไปจ่ายหรอกตามจดหมายทวงหนี้เนี่ย
ถึงแม้ว่าตามจดหมายจะขู่ว่าจะดำเนินการตามกฎหมายก็ตาม
เพราะเธอยืนยันว่าเธอเคลียร์จบไปตั้งนานแล้ว
นอกจากนี้นะคะยังมีลูกค้าทรูที่ถูกทวงหนี้ย้อนหลัง
ก็โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ในเว็บไซต์พันทิพย์เยอะเลย
พอมีคนเริ่มโพสต์คนอื่นก็ตามมาที่เจอปัญหาเดียวกันนะ
เขาบอกเจอเหมือนกันเจอคล้ายกันเลย
ลูกค้ารายหนึ่งค่ะเขาบอกว่า ยอมจ่ายยอดคงค้างไปแล้ว
แต่ขอยกเลิกการใช้บริการจากทรูทั้งหมดทุกอย่างเลย

แต่อยู่ดีมีจดหมายทวงหนี้มาจากสำนักงานกฎหมาย

ชี้แจงว่ายอดนี้เป็นยอดเงินที่ลูกค้าค้างชำระจริง
ส่วนที่บางรายมียอดคงค้างนานเป็นสิบปี
ก็เพราะว่าไม่สามารถติดต่อลูกค้าได้
ลูกค้าเปลี่ยนแปลงที่อยู่ตลอดก็เลยติดต่อไม่ได้
ทรูเขาเลยบอกว่าถ้าลูกค้าคนไหนสงสัยยอดชำระต่างๆเนี่ย
ที่ คอลเซ็นเตอร์ ของ True นายแพทย์ประวิตร ลี่สถาพรวงศากรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า เหตุการณ์นี้เนี่ย
น่าจะเกิดจากกรณีที่บริษัทมารับซื้อหนี้จากทรูไป
แล้วก็เรียกร้องให้ผู้บริโภคที่ยังไม่จ่ายเงินคืนไปจ่ายเงิน
แต่ใครที่มีบินเรียกย้อนหลังเกินสิบปีไม่ต้องไปจ่ายก็ได้นะ
เพราะหนี้ค้างชำระเนี่ยเกินสองปีถือว่าหมดอายุความทางแพ่งค่ะ

ถ้าเกินสองปีไปแล้วหมดอายุความทางแพ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตามที่กสทชกำกับดูแลเนี่ย จะเรียกเก็บค่าบริการได้ต้องมีการใช้บริการจริง คำว่าการใช้บริการจริงเนี่ยผู้ให้บริการต้องเป็นฝ่ายพิสูจน์นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเขาเรียกเก็บค่าบริการเนี่ย
อันที่หนึ่งผู้บริโภคมีสิทธิ์ขอให้เขาพิสูจน์ว่ามีหลักฐานการใช้งานจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ
ถ้าไม่สามารถพิสูจน์ได้ใน หกสิบ วันเนี่ยก็ไม่สามารถเรียกเก็บได้เลยนะครับ
อันที่สองนะครับอย่างกรณีเนี้ยก็ต้องถามก่อนว่าตามหลักกฎหมายแพ่งเนี่ย
ถ้าเราจ่ายเงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ให้สันนิษฐานว่าหนี้ก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่มี นะครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจ่ายเงินเดือนนี้แล้วก็บอกขอปิดเบอร์ขอปิดบริการแล้วปั๊บ
บริษัทก็มีหน้าที่ต้องตรวจสอบว่ามันหนี้เก่าหรือเปล่า
ถ้าปิดไปแล้วเนี่ยมานึกได้ภายหลังว่าเฮ้ยมันมีหนี้อื่นเนี่ย
ตามกฎหมายสันนิษฐานว่ามันไม่น่าจะมีอยู่จริง
คือถ้ามีอยู่จริงเนี่ยต้องทักท้วงณวันที่ปิด
แต่ประเด็นสำคัญของกรณีนี้เนี่ยยิ่งถ้าเล่านะครับว่า
เอ๊ะมันเป็นหนี้เก่าห้าปีสิบปีเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับ
เรื่องหนี้เนี่ยอายุความทางแพ่งเนี่ยแค่สองปีนะฮะ
แต่ถามว่าเขามีสิทธิ์ทวงไหมมี มีสิทธิ์ฟ้องศาลไหมมี
แต่จำเลยเนี่ยสามารถยกข้อต่อสู้เรื่องอายุความ
แจ้งต่อศาลได้เลยว่าเรื่องนี้พ้นสองปี
ศาลก็จะยกคดีนี้ทิ้งทันที
ดังนั้นกรณีที่เขาอ้างมาว่ามีหนี้เก่าที่เกินสองปีไปแล้วเนี่ย
ผู้บริโภคมีสิทธิ์ไม่ชำระ
ส่วนผู้ผู้ที่ทวงหนี้มีสิทธิ์ไปฟ้องศาล
แต่พอเราหยิบยกข้อต่อสู้เรื่องอายุความเนี่ย

เวลาเราชำระเนี่ยแนะนำให้ผู้บริโภคเก็บหลักฐานการชำระเงินไว้

ถ้าเราชำระค่าบริการของเดือนนี้
ตามกฎหมายต้องสันนิษฐานว่าค่าบริการเดือนก่อนเนี่ย

สมมติเดือนนี้เดือนหน้าและเดือนต่อไปปั๊บเนี่ย

จริงๆแล้วสันนิษฐานเราน่าจะเก็บไปหมดแล้ว

เขาต้องแสดงหลักฐานการใช้งาน
ซึ่งถ้าแสดงไม่ได้อย่างที่บอกไม่มีสิทธิ์เรียกเก็บ
หรือถ้าแสดงรายได้แล้วเราต่อสู้ว่าเราชำระไปแล้วเนี่ย

ดังนั้นคำแนะนำต่อผู้บริโภคนะครับ

ใบเสร็จรับเงิน เก็บไว้อย่างน้อยสองปี

พอครบสองปีเนี่ยใบเสร็จเหล่านั้นก็ทิ้งได้ไม่
ปัญหานะครับ แต่ถ้าไม่ถึงสองปีเนี่ยเขาฟ้องแล้วเรามีหลักฐานไปเสร็จปั๊บเรื่องนั้นเนี่ยยังไงเราก็จะชนะจะชนะคดีครับ
ส่วนเขามาบอกว่าเฮ้ยมันเพิ่งบันทึกได้ภายหลังในระบบเนี่ยเป็นอันที่รับฟังไม่ได้
เพราะระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเครือข่ายโทรคมนาคมต้องมีมาตรฐาน
ประเภทที่บอกว่าโอ้ยเราลืมบันทึกข้อมูลย้อนหลังไปสามปีห้าปีเนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับ
เขามีหนี้ที่ไม่สามารถเก็บได้ เขาก็จะมีบริษัทติดตามทวงถามหนี้มาขอซื้อหนี้ในราคาถูกไป นะครับ ครับ อืม
แล้วก็ค่อยไปทวงถามหนี้ถ้าเขาทวงได้เขาก็ได้กำไรนะครับ
ถ้าทวงไม่ได้ก็เสียเฉพาะเงินที่มาเหมาหนี้ไปแค่นั้นเอง
ดังนั้นตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ย คนทวงถามหนี้มักจะไม่ใช่บริษัทมือถือไม่ใช่บริษัทบัตรเครดิตโดยตรง
มักจะใช้ข้อความที่ทำให้เราเข้าใจผิด อย่างเช่นว่าดำเนินคดีมีบางครั้งมีกรณีประทับตามานะครับ
เป็นตรายางสีแดงว่าดำเนินคดีแล้วหรืออะไรทำนองเนี้ย จริงๆต้องยืนยันว่าถ้าฟ้องศาลเนี่ยจำเลยต้องรู้ต้องมีหมายศาล
แล้วยิ่งถ้ามันหมดอายุความแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการชำระเงินได้โดยถูกต้องตามกฎหมาย
ดังนั้นอย่างที่เรียนให้ทราบว่าตรงเนี้ยส่วนใหญ่เป็นพฤติกรรมของบริษัทที่ซื้อเหมาหนี้มาแล้วมาทวงถามอีกทีหนึ่งครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้บริษัทไม่มีผลกระทบเลยครับเพราะว่าเท่ากับเป็นการทำลายภาพลักษณ์โดยตรงนะครับ
อันนี้อยู่ที่ตัวบริษัทเองซึ่งขายหนี้ออกไปนะครับว่าอันที่หนึ่งต้องตรวจสอบก่อนว่าหนี้นั้นเป็นหนี้จริง ไม่ใช่ความผิดพลาดในการบันทึกนะครับ
ดังนั้นกรณีเนี้ยพอทวงถามมาแล้วสมมติเราร้องเรียนไปที่บริษัท โทรคมนาคมเขาก็จะอ้างว่าเขาไม่ได้เป็นคนทวงแต่เขาจะรับตรวจสอบเรื่อง
แล้วถ้ามีหนี้จริงเขาจะยืนยันว่ามีหนี้จริงอยู่นะ ตรงส่วนเนี้ยเราสามารถเราสามารถต้องเรียนอย่างนี้นะครับ บริษัทตรงนี้เนี่ยเขาทำการแทนบริษัทโทรคมนาคม
ดังนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะให้บริษัทโทรคมนาคมชี้แจงหลักฐานอย่างที่บอก ให้มีสิทธิพิสูจน์อย่างที่บอกหรือให้ยืนยันว่ามันหมดอายุความหรือแล้วหรือไม่อย่างที่บอกนะครับดังนั้นตรงนี้ยังถือเป็นเรื่องระหว่างเรากับบริษัทโทรคมนาคมไม่ว่าจะมีตัวกลางมาซื้อเหมาหนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ยังไงระหว่างเราเนี่ยนิติกรรมเกิดขึ้นระหว่างเราผู้บริโภคกับบริษัทโทรคมนาคมทั้งหลายครับ นี่คือข้อแนะนำจากทางกสทช.นะครับไม่ได้หมายความว่าจะให้ท่านไปเลี่ยงไม่จ่ายหนี้คงค้างชำ
กับเขาสองปีหมดอายุความเนี่ยไม่ใช่นะ
แต่นี่คือความรู้พื้นฐานด้านกฎหมายที่เราต้องรู้เอาไว้

ที่สำคัญคือต้องเก็บใบเสร็จเอาไว้
ทุกครั้งที่จ่ายเงินก็เก็บใบเสร็จเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน

เลิกบริการอะไรคุณเคลียร์มาให้ครบ

ไม่ใช่ว่าตอนหลังผ่านไปปีสองปีมาบอกเรายังมีหนี้ค้างอย่างนี้มันจะไปได้ยังไงนะครับ